ทีมข่าวได้ลงพื้นที่พาคุณผู้ชมไปสำรวจอีกหนึ่งจุด
นั่นก็คือบริเวณสวนป่าเขากระยางจังหวัดพิศนุโลก
จุดนี้มีความน่าสนใจเพราะว่ามีต้นศักดิ์มากกว่าหนึ่งล้านต้น
แต่ว่าไม่เคยมีความขัดแย้งกับชาวบ้าน
เพราะว่ามีการจัดการระบบที่ดีนะคะ
ติดตามรายละเอียดได้จากคุณสรอัตรวิรังศรีอรุณค่ะ
สวนป่าเขากระยางจังหวัดพิษณุโลก
เป็นสวนป่าโครงการแรกขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้
ที่ใช้งบประมาณของตัวเองในการปลูกสร้างสวนป่า
ใช้พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติที่มีสภาพเสื่อมโทรม
ซึ่งเริ่มต้นปลูกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด จนถึงปี
สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เนื้อที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่
โดยอยู่ในพื้นที่อำเภอวังทอง ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ไร่
อำเภอนครไทยอีก เก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไร่
และพื้นที่บางส่วนที่อยู่ในป่าอนุรักษ์โซนซี
ได้ส่งมอบพื้นที่คืนให้กรมป่าไม้จำนวน สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด ไร่
ทำให้เหลือพื้นที่สวนป่าเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ไร่

ทีมข่าวพร้อมด้วยหัวหน้าสวนป่าเขากระยาง
เข้าสำรวจแปลงปลูกไม้สักจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามสิบห้า ไร่

ตั้งแต่แปลงปลูกปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้า
ซึ่งมีไม้สักประมาณกว่า หนึ่งล้านต้น
ภาพที่เห็นพบว่าไม้สักเกือบทุกแปลง
มีขนาดความโตเพียง สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร

และบางแปลงมีขนาดความโตเกิน หกสิบ เซนติเมตร
สาเหตุที่เป็นเช่นนี้หัวหน้าสวนป่าระบุว่า
ไม้สักเกือบทั้งหมดได้ผ่านการทำไม้รอบสุดท้ายไป

และได้ดำเนินการปลูกรอบสองในปีเดียวกัน
นี่ก็คือขนาดไม้สักที่ปลูกบริเวณสวนป่าเขาขยางเกือบทั้งหมดนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ดำเนินการปลูกตั้งแต่ปี
สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งถือว่าเป็นรอบที่สองแล้วนะครับ
และจากการสำรวจของทีมข่าวเรายังพบอีกนะครับว่า
ในพื้นที่หนึ่งไร่เจ้าหน้าที่ก็จะเว้นไม้สักที่มีขนาดใหญ่
ซึ่งปลูกในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ไว้หนึ่งต้น
เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในอนาคตต่อไปครับ

ทางสวนป่าเขากระยางได้มีการแบ่งพื้นที่ส่วนหนึ่ง

รวมถึงบริเวณแนวเขตติดอุทยานแห่งชาติ
และพื้นที่ของชาวบ้านจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ไร่

โดยมีการปลูกไม้สักและกลุ่มไม้กระยาเลย
เช่นไม้ประดู่ ไม้ชิงชัน ไม้มะค่าโมง
และไม้อื่นๆที่ขึ้นในป่าเบญจพรรณและป่าเต็งรัง
พื้นที่อนุรักษ์ได้แก่พื้นที่แนวกันชน
พื้นที่สตรีมแบงค์พื้นที่ ให้คุณค่าแก่การอนุรักษ์สูง
เป็นต้นนะครับป่าธรรมชาติป่ากึ่งธรรมชาติที่
ที่อยู่บริเวณสวนป่าเราก็จะกันไว้เป็นป่าอนุรักษ์
จะไม่มีการเข้าไปดำเนินการใดๆกับจุดตรงนี้
หรือพื้นที่ที่จะให้ผลผลิตของเราเท่านั้นครับ
พื้นที่อีก เก้าสิบเอ็ด ไร่ เจ้าหน้าที่ทำเป็นสวนรุกขชาติ

รวมถึงมีพื้นที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
บริเวณน้ำตกปอยอีก สองร้อยสิบเก้า ไร่

เป็นไปตามระบบการจัดการสวนป่าอย่างยั่งยืน
ที่เป็นที่ยอมรับในระดับสากล
ถึงแม้ว่าในพื้นที่สวนป่าจังหวัดเชียงใหม่
ที่เกิดปัญหาระหว่างชาวบ้านกับสวนป่า
แต่ในพื้นที่แห่งนี้ยังไม่เกิดความขัดแย้ง
เนื่องจากที่ผ่านมามีการให้ชาวบ้านเข้ามาใช้ประโยชน์
ในการปลูกพืชเกษตรเช่นข้าวไร่และสับปะรด
โดยมีการทำข้อตกลงให้ดำเนินการได้เพียง เจ็ด ปีเท่านั้น

หลังจากนั้นจะต้องออกจากพื้นที่ทันที

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน